ชาวบ้านภาวะเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วฮะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูหน่อยซิ
ว่าไอ้รอยนั้นมันคือรอยอะไรกันแน่
เห็นรอยแบบนี้แล้วใจไม่ค่อยจะดีค่ะ

เขากำลังมุงเนี่ยดูสิดูรอยเท้าสัตว์
ดูตรงดินนะฮะเหมือนเป็นรอยเท้าอะคุณ
คุณเห็นแบบนี้อะ โอ้ยไม่รู้เลย
บางคนบอกว่าเอ๊ะใช่รอยเท้าหมีหรือเปล่า
หรือรอยเท้าเสือเอ๊ะหรือยังไงนะ
แต่ว่าไปเจอตรงแปลงเกษตรของชาวบ้าน
นี่อยู่ที่หมู่แปดตำบลพระพลาชัยที่อำเภออูทองนะ
ครับ ทีนี้ผู้นำชุมชนแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็ไปดูค่ะโอ้โหมันเป็นเป็นเปลือกต้นมะละกอ
เห็นด้วยนะว่าต้นมะละกอถูกฉีกเปลือกไม้ออกเป็นทางยาว
มีรอยเล็บตรงต้นมะละกอด้วย

เจอรอยเท้าเป็นอุ้งแบบนี้เหมือนกับมีเล็บจิกอะคุณ
เห็นแบบนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหมีหรือเปล่า
นอกจากนั้นเนี่ยเขามีไปเจอรอยต้นกล้วยถูกฉีกเปลือกอีกนะคะ
แล้วก็เป็นรอยเหมือนกับลุยที่แปลงนาข้าว

คนที่เขาดูแลสวนเขาบอกนะว่าปกติตอนหกโมงเช้า
จะมาให้อาหารใช่ไหมมาให้อาหารแมว
แล้วพอไปเห็นความผิดปกติเห็นต้นกล้วยล้ม

แต่พอชี้ให้ดูไม่น่าจะใช่ฝีมือคน

แล้วพอมีคนมาดูเขาบอกว่าอ๋อรอยอันนี้
น่าจะเป็นหมีแหละที่มันฉีกต้นกล้วยขาดเนี่ย
ส่วนที่ต้นมะละกอเนี่ยรอยตะปบนั้น
รอยเล็บต่างก็น่าจะเป็นหมีเหมือนกัน

และที่สำคัญนะแมวเลี้ยงไว้ห้าตัวตอนนี้เห็นตัวเดียว
รอยเลือดนั้นสรุปคือเป็นเลือดแมวหรือเลือดหมียังไงคะเนี่ย
เพราะว่าเมื่อเช้าเมียวเรียกแมวมา
แมวมันไม่ได้มาแมวมันมาตัวเดียวมันมาไม่ครบห้าตัวค่ะ

มาก็มันหันหน้าหันหลังเหมือนกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ

เดินมาก็หันหน้าหันหลังอยู่นะ ไม่ไม่กินอาหารเลยอยากให้หน่วยงานออกมาช่วยเหลือดิ นอนผวา กลางคืนกลางค่ำคืน
นี่คนดูแลสวนนะเขาก็บอกว่ามั่นใจว่าเป็นหมี
อยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อยแล้วก็อยากให้มาช่วยเหลือหน่อยจริง
ถ้าเกิดว่าเป็นหมีแล้วมันมาตะปบคนอันตรายนะตอนนี้
กลางค่ำกลางคืนไม่กล้าออกมาแล้วกลัวไปหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งคุณสืบสกุลมีเด็กเยอะ